คุณผู้ชมฮะเราเล่ากันไปถึงหลายร้านอยู่เหมือนกันกับร้านอาหารนะครับ
แต่มีอยู่ร้านหนึ่งที่เราเล่าไปแล้วเนี่ยโอ้โหเจ้าของร้านเขารู้สึกว่าดีจังเลย
คุณชนะน้องใบตองเล่าถึงร้านเขาร้านเขาก็ขายดิบขายดี
วันนี้เลยมีคลิปมาขอบคุณด้วยครับ
ขอบคุณ ช่องไทยรัฐทีวีรายการตลอดข่าวมากนะครับ
มีผู้ที่สนใจนะครับที่ดูรายการตลอดข่าวนะครับก็โทรมาหลายคนเลยครับ
ขอซื้อแฟรนไชส์บ้างก็ทำให้ ยอดขายนั้นขายดีมากเลยครับ โอ้
น่ารักมาก
ฉันจำได้ร้านคุณลุงเนี่ยลุงลุงแบน

แล้วนี่ มีป้ายตลอดข่าวด้วยลุงนี่สุดยอดจริง มีป้ายแล้วอะน่ารัก
แล้วมีแบบเหมือนเป็นภาพเป็นภาพที่ตอนออกอากาศด้วย
เอาไปแบบว่าเปิดให้ลูกค้าดู
ให้ฟังกันแบบนี้นะครับร้านของลุงแบนเนี่ยแกเป็น
อ่ามากมายหลายชนิดหลายรสชาติครับคุณผู้ชมครับ
การันตีความอร่อยนะฮะเขาตั้งอยู่ที่บริเวณหน้าตลาดไทยสมบูรณ์
หมู่ที่สี่ตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ลุงแบนฝากมาบอกว่าโอ้ตอนนี้ทางร้านของเราขายดิบขายดีมาก
แล้วปัจจุบันนี้เพิ่มรสชาติใหม่อีกหนึ่งเมนู เคบับซีฟู้ดฟู้ดฟู้ดฟู้ดฟู้ดฟู้ด คือ
คือแต่ก่อนนะเขาจะมีไก่มีทูน่าจำได้ แต่เอาใจคนรักซีฟู้ดเจ็ดสิบบาทเอง
ชอบอะ ถามว่าในซีฟู้ดของลุงแบนมีอะไรบ้างอะ มีอะไรคะ
มีกุ้งมีปลาหมึกมีปูอัดและมีชีส

คุณอย่าไปดูถูกเคบับนะ
ผมจะบอกแบบนี้ว่าเคบับเนี่ย ผักเยอะมาก

ถ้าเกิดว่าเราอยากทานแบบว่าดีหน่อย
ก็เอาใส่ซีฟู้ดใช่ไหมใส่กุ้งอะไรอย่างนี้
หรือไก่ไก่มันก็ไม่ได้มันนะ
เขาจัดใส่ลงไปทุกอย่างนะแล้วยังไงต่อรู้ไหม

มันยังมีอีกหลายอย่างที่แบบเหมือนกับว่าเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับของร้านเขา
เอาเมนูของลุงลุงแบนลุงแบนขายแพงไหม

เพิ่มชีสอีกก็ยี่สิบบาทใครอยากได้แบบชีสเยิ้มกัดเข้าไปเค็มมันหน่อยนะ
เอาบอกเลยว่าลุงแบนแกให้ทั้งเครื่องทั้งชีสแน่นแผ่น กินชิ้นเดียวก็อิ่ม
แต่ถ้าใครแบบว่าขอเบิ้ลชอบเบิ้ล ก็จัดสองไปสิครับอยากไปอุดหนุนนะค่ะ
คุณลุงแบนกับร้านเคบับบายลุงแบนเนี่ยครับก็เปิดนะฮะบ่ายสองจนถึงสามทุ่ม
เอาโทรไปสอบถามไหมล่ะเผื่อจะอยากเปิดแฟรนไชส์แกก็มีให้เหมือน กันนะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด สี่ หนึ่ง เก้า สาม เก้า ครับ ค่ะ ใช่
ผมบอกแบบนี้นะลุง แบน เราเองก็ดีใจนะ ที่เป็นสื่อ กลางที่ช่วยให้พ่อค้าแม่ขายเนี่ยค่ะ อา ดีใจมาก
เขาประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ อยู่ปทุม อยู่ปทุมใช่ไหม มีโอกาสเราไปลองมา
เพราะเราเคยลองไปทำเคบับคุณจำได้ไหมที่ตลาดอะ ร้อนมาก แล้วออกมา
ใช่ไหม คือเคบับมันต้องมีไก่หมุนใช่ไหม ไก่หมุนแล้วมันจะต้องมีเตาอยู่ตรงนั้นอะ
ไอ้แผ่นแป้งเขาเรียกแผ่นตอติย่า ตอติย่า โอ้ตอปิย่าเหรอ ดูแผ่นตอปิโด
แป้งตอติย่านะคะก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่แนะนำแล้วกันเนาะ